จากเพชรไปเรื่องทองกันหน่อยนะคะครับมีโจรทำทีเป็นลูกค้าอีกแล้วค่ะ
ทำทีเหมือนจะไปซื้อทองแต่สุดท้ายวิ่งราวทองไปนะคะ
อ่านข่าวทุกครั้งเตือนทุกครั้งเลยว่าใครคิดจะทำอย่าทำเลย
เพราะไม่เคยมีใครรอดสักราย รายนี้โดนจับทันควันเลยนะคะ
อมรับสารภาพแต่โดยดีอยากได้เงินไปใช้หนี้พนันออนไลน์ค่ะ
นี่ขโมยไปเนี่ยสามเส้นน้ำหนักรวมเก้าบาทมูลค่ากว่าสองแสนนะคะ
ช่วงประมาณสักก่อนเที่ยงนี้เองค่ะที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
คนร้ายเนี่ยสวมเสื้อคลุมสีดำแบบนี้สวมหน้ากากอนามัยสีดำ
คนนี้นะฮะ วิ่งราวทรัพย์เป็นทองรูปภัณฑ์จากร้านทองค่ะ
คือเข้ามาเนี่ยเขาขอดูสามเส้นเส้นแบบ เป้งๆเลยส่วนใหญ่ทุก คนก็ทำตัวเป็นลูกค้าทั้งนั้นแหละ
นั่งอยู่ตรงโซฟาเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่อาสา
รับมาเฝ้าดูแลความปลอดภัยร้านทองประมาณอย่างนั้นเนี่ย
อันนี้เป็นแบบไหนอย่างไรนี่คือร้านห้างทอง
ก็ดูถามถ่ายตอนแรกถือเส้นเดียวตอนนี้ถือสองเส้นแล้วนะ
แล้วก็เทียบดูว่าเออมันเป็นยังไงแบบไหน
คือส่วนใหญ่ก็จะดูน้ำหนักดูลายอะไรกันไป

เขาดูอยู่นานฮะ ดูอยู่นานดูอยู่นาน
แล้วเนี่ยพอเขาเก็บไปเส้นหนึ่งนะ
ขอดูอีกทีเพราะในมือมีสองเส้นแล้วไง

เอาโทรศัพท์โทรศัพท์มือถือมาถ่ายมาส่องอะไรของเขาก็ไม่รู้

สักพักหนึ่งคุณผู้ชมดูต่อไปเรื่อย
จากลูกค้ากลายเป็นโจรทันควันวิ่งเลยอะนะคะ

อาจจะถ่ายส่งให้แฟนหรือเปล่าส่งให้แม่ดูหรือเปล่า

คือเจ้าของร้านก็พยายามระวังนะฮะ
เพราะมือเนี่ยเห็นไหมก็พยายามที่จะมองกับทองมือก็แทบจะไม่ปล่อยเลย ตลอดเนี่ย

บางทีก็นี่ นี่ไง
หันหลังปุ๊บฟ้าวไปเลย แต่ นี่ คนที่เขาเป็นผู้ที่

คนร้ายเลยนะคะ ไปรวบได้ที่หน้าโรงเรียนสุริยวงศ์ถนนไกรเพชรค่ะ รวบได้เดี๋ยวนั้นเลยจริง ๆจับได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คุมตัวไปชี้ฟุบไป ๆ จับได้เลยใช่ไหม
จุดเลยว่าเอาทองไปซ่อนที่ไหนยังไงบ้างเนี่ยเห็นไหม ที่เดิมเลย นี้เลย เขาบอกว่าเขาเอาทองเนี่ยไปซ่อนอยู่ที่ริมกำแพงหลังอาคารร้านสะดวกซื้อ
ถนนรถไฟในซอยนานาสุกนะคะครับ
เจ้าของร้านที่เห็นอยู่ในร้านเมื่อสักครู่นี้

ชื่อว่านางปรานอมนรงการวัยเจ็ดสิบปี
ส่วนอาสาที่วิ่งออกไปพยายามตามจับคนร้ายนะคะ
คือนายมนูป้อมเชียงพินวัยห้าสิบสี่ปี
เป็นเจ้าหน้าที่อาสาตำรวจชุดเฉพาะกิจปะฉะดะสพเมืองราชบุรีค่ะ
เขาก็รีบแจ้งตำรวจทันควันแจ้งรูปภัณฑ์สันธารเนี่ย

ผ่านไปผ่านมามองเผินไม่รู้นะว่าคือทองอะ

พอยืนยันรูปภัณฑ์สันธารรวบตัวคนร้ายก็พามา
ให้ชี้ตัวยืนยันก็สรุปว่าเป็นคนร้ายคนนี้จริง

สร้อยคอทองคำสามบาทสามเส้นรวมน้ำหนักเก้าบาท

โดนจับพร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้ขี่หลบหนีด้วยนะคะ

รับสารภาพชัดเจนเลยว่าผมติดหนี้พนันออนไลน์
ครับ สี่หมื่นบาทเลยต้องตัดสินใจมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลอะไรก็ไม่มีเหตุผลไหน
เหมาะสมกับการที่คุณต้องไปขโมยของคนอื่นนะคะ
ข้อหารับไปเลยค่ะวิ่งราวทรัพย์ผู้อื่นนะคะ

แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย

การพนันไม่ได้ทำให้คนร่ำรวยขึ้น
หรือว่าประสบความสำเร็จอะไรเลยนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็ถัดจากเล่นพนันก็ไปเป็นโจรกันเกือบหมดเลยนะคะ